นี้จะเปิดเรื่อง
มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะวันนี้มาดูที่
เมื่อวานนี้ท่านนายกเป็นประธานในการเปิดงานเรื่องของหนี้นอกระบบ
และย้ำว่าถ้าพบว่าทหารตำรวจไปรับจ้างทวงหนี้
โดนเหมือนกันให้ออกจากราชการทันที

ครับ ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

ต้องเอาเรื่องนี้มาย้ำอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก

พยายามจะให้ความสัมพันธ์สำคัญกับการแก้หนี้นอกระบบ
เพราะรู้ว่าเป็นความทุกข์ยากแสนสาหัสของคนที่เป็นลูกหนี้
เพราะรู้ว่านี่คือปัญหาคนจนที่ต้องทนทุกข์ทรมาน
สารพัดสารพัน เพราะรู้ว่าปัญหานี้แก้ไม่ง่าย
ฉะนั้นต้องให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีนะครับ
สัญญาณที่นายกส่งเมื่อวานเนี่ยมีสองสามข้อ
หนึ่ง เรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ
คำว่าวาระแห่งชาติแปลว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะต้องระดมกำลังกันแก้ไข ใครมีเกี่ยวตรงไหนไปแก้ตรงนั้น
จริงอยู่ครับระยะหลังเนี่ย คำว่าวาระแห่งชาติเนี่ยอาจจะพร่ำเพรื่อไปหน่อย
เออาอะไรก็ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติแต่ว่าก็ไม่จริงไม่จังเท่าไหร่
แต่ว่าคราวนี้ นายกประกาศเมื่อวานเนี่ย
ผมเข้าใจว่านายกเอาจริง หนึ่งยกระดับเป็นวาระแห่งชาติ
สอง จะให้หนี้ นอกระบบ กลายเป็นศูนย์ คือหมายถึงว่าในอนาคตเนี่ยกลายเป็นศูนย์
ไม่มีใครเป็นลูกหนี้นอกระบบ แล้วก็เอาที่สาม ให้เจ้าหนี้นอกระบบ
คนให้กู้ที่เป็นอยู่เนี่ยเวลานี้ ให้มาจดทะเบียนอยู่ในระบบเสีย
อันนี้เขาก็มีรายละเอียด ว่าการไปจดทะเบียนอยู่ในรายละเอียดเนี่ยเป็นยังไง
ฉะนั้น พอสัญญาณจากนายกรัฐมนตรีชัดอย่างนี้ รองนายกสมคิดก็ต้องรับมาดูในทางปฏิบัติ
เมื่อวานนี้ก็มีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง หนึ่งรัฐมนตรีคลัง
อันนี้แน่นอนเลยครับรัฐมนตรีคลัง จะต้องเป็นคนขับเคลื่อนเรื่องนี้
เพราะว่ามีบทบาทมาก รัฐมนตรีคลัง คุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์บอกว่า
ขณะนี้มีเจ้าหนี้ที่มาขอจดทะเบียนแล้ว หก ราย
รายมาขอจดทะเบียนเพื่อจะให้เป็นผู้กู้เงินกู้
ถัดจากนั้นมาธนาคารที่เกี่ยวข้อง สองสาม ธนาคารที่จะต้องมาขับเคลื่อน
เมื่อวานนี้ก็เห็นผู้อำนวยการธนาคารออมสินอันนี้เขาโดยตรงเลยล่ะ
เพราะว่าเขาต้องรับนโยบายมาจากรัฐบาล
ท่านผอชาติชายพายุหนาวีชัย
ท่านบอกว่าคาดว่าจะมีลูกลูกหนี้นอกระบบ สามารถผ่านการพิจารณาสิทธิได้สองแสนคน
อันนี้ของธนาคารออมสิน สองแสนคน น้อยไปหน่อย

ก็เป็นความพยายามที่จะแก้ปัญหา
ธนาคารออมสินเนี่ยเขาเน้นว่าคนที่จะกู้ได้
จะต้องมีอาชีพ ให้แสดงมาว่าทำมาค้าขายอะไร
มีรายได้ชัดเจนมีอาชีพชัดเจนไปเลย
เขาจะพินาให้เงินกู้
ฉะนั้นสิ่งที่นายกพูดเมื่อวานเป็นสัญญาณชัด
แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่นายกพูด
แล้วผมเห็นว่า กระบวนการที่เกี่ยวข้อง
ยังไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่
ดูหัวข่าวที่หนังสือพิมพ์พาดหัววันนี้สิครับ
บิ๊กตู สั่งฟันเงินกู้ดอกโหด
ทหารตำรวจรับจ้าง ทวงหนี้ จับได้โดนปลดแน่
อันนี้แหละที่ค่อนข้างจะเป็นห่วงอยู่ว่า

ที่ว่าไปทลายเงินกู้นอกระบบ

ขุมข่ายนี่ใหญ่โตมาก
แล้วปรากฏว่าในข่าวเนี่ย
บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เป็นพันนาย พันหรือสองพันเนี่ยผมจำไม่แม่นละ เข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ด้วย
เข้าไปเกี่ยวข้องยังไงล่ะ ก็คือหนึ่ง คุ้มครองให้เขาดำเนินการรีดนาทาเลนประชาชนได้ โดยไม่ไป
ไม่ไปเอาโทษทั้งทั้งที่เจ้าหนี้นอกระบบที่ทำอยู่เนี่ยผิดกฎหมายทั้งนั้น
ไปคุ้มครองเขา ไม่ไปลงไม่ไปเอาตัวมาลงโทษ คนที่ออกเงินกู้นอกระบบเนี่ย
อยู่ที่ไหนชาวบ้านเขารู้กันทั้งนั้นแถวนั้นเขาไปกู้กันถูกแต่เจ้าหน้าที่ไม่รู้นี่เป็นไปได้ยังไง
เอาไม่รู้ รู้แล้วไม่จับไม่ดำเนินคดีไม่ว่า แต่ที่นายกพูดเมื่อวานเนี่ย
สัญญาณจากท่านก็คือว่ามีคนอาศัย

เจ้าหน้าที่เป็นทหารเป็นตำรวจจะนอกเครื่องแบบหรือในเครื่องแบบอะไรก็ไม่รู้ล่ะ

รับจ้างนายทุนทวงหนี้
เพราะถ้าใช้เจ้าหน้าที่ของรัฐทหารตำรวจไปทวงหนี้ใครมันจะกล้าเบี้ยวล่ะครับ

ฉะนั้น ทหารตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับวงจรเหล่านี้เราอยากเห็นการลงโทษที่เด็ดขาดจริงจัง คราวที่แล้วเนี่ย อธิบดี ดี เอส ไอ บอกว่า
พันสองพันคนเนี่ยกำลังคัดกรองกันอยู่ ตอนนี้คัดกรองได้แล้วร้อยสองร้อยคน เพื่ออะไรครับ เพื่อดำเนินการสอบสวนแล้วนำไปสู่การลงโทษ
เอาแล้วที่เหลือ ที่เหลือก็กำลังดำเนินการคัดกรองกันอยู่ คำถามประชาชนก็คือว่า คุณคัดกรองกันไปถึงไหน
มีใครแจ้งให้ทราบหน่อยไหมว่าในการคัดกรองเนี่ยมีคนที่มีความผิดเกี่ยวข้องอย่างจังๆเนี่ยเท่าไหร่ อย่างบางๆ จางๆเนี่ยเท่าไหร่ แล้วแยกประเภทออกมา
แล้วคนเหล่านั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐเหล่านั้นเนี่ย ได้ถูกดำเนินการไปถึงไหน มีใครถูกลงลงโทษแล้วบ้าง
มีใครถูกฟ้องศาลแล้วบ้าง มีใครถูกให้ออกจากราชการแล้วบ้าง ไม่มีคำตอบ
พอไม่มีคำตอบคนก็บอกอ้าวอย่างนี้ไม่จริงนี่ อย่างนี้แก้ไม่จริง อย่างนี้ลงโทษไม่จริง
ฉะนั้นถ้านายกพูดถึงขนาดอย่างที่เมื่อวานแล้วเนี่ย ในกระบวนการสอบสวนลงโทษไม่ดำเนินการไปถึงไหน
ก็แปลว่าไม่สนองตอบสิ่งที่นายกสั่ง ไม่สนองตอบและถ้าไม่สนองตอบ
นายทุนเงินกู้นอกระบบก็จะได้ใจเพราะว่า มีทหารตำรวจ คอยช่วยเหลือ แน่นอนทหารตำรวจที่เกี่ยวข้อง
นี้รับเงินเขาแง่ใครเขาจะทำให้ฟรี
นายทุนดอกเบี้ยเงินกู้โหดๆได้เงินกู้ได้ดอกเบี้ยจากชาวบ้านมาก็เอามา จุนเจือแบ่งปันให้กับตำรวจทหารเหล่านี้
ก็แปลว่าทหารตำรวจเหล่านี้ ก็ลุมกัน ถึงเงินดอกเบี้ยโหดๆจากคนจนด้วยเหรอครับ

ฉะนั้นเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่เราต้องติดตาม แล้วก็จะต้องคอยดูว่า ใครทำอะไรกันไปถึงไหน
โปรดบอกมาหน่อยนะครับ แล้วจะให้ดูในตอนท้ายว่า
กฎหมายเนี่ยเขาออกมาแล้วสองสามฉบับ ที่เอาผิดกับคนที่ ปล่อยเงินกู้นอกระบบ
ฉบับแรกเนี่ยพรบการทวงถามหนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อันนี้ก็ทวงใครไปเที่ยวทวงหนี้โทรศัพท์ไปหาลูกหาเมียเขาโทรไปสับไปหานายเขาที่ทำงาน
ดักเฝ้าอยู่หน้าประตู ไปดักเฝ้าอยู่หน้าออฟฟิศผิดทั้งนั้น
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทเพิกถอนการจดทะเบียนจำคุกไม่เกินห้าแสนบาทปรับไม่เกินห้าแสนบาท
อันนี้มีผลมาแต่งเดือนมกราห้าแปดแล้ว
อีกฉบับหนึ่ง ที่เพิ่งออกมาตอนหลังพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราอันนี้ก็ชัด
ดอกเบี้ยต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่นี่คุณล่อเสียวันละร้อยละยี่สิบต่อวันนะ
กู้ไปร้อยหนึ่งต้องส่ง ต้องเสียดอกยี่สิบบาทกู้ไปพันหนึ่งต้องเสียสองร้อย กู้ไปหมื่นหนึ่งต้องเสียวันละสองพัน

จำคุกไม่เกินสี่ปี หรือปรับไม่เกินสองแสนบาท
อันนี้มีผลตั้งแต่สิบหกมกราคมปีห้าแปดมาแล้วเหมือนกัน
เนี่ยกฎหมายมีชัด แล้วทำไมนายต้นนายทุนเงินกู้พวกนี้ไม่กลัวกฎหมาย
ใครจะไปกลัวล่ะครับถ้าเจ้าหน้าที่ไปคุ้มครองอยู่
ฉะนั้นจากนี้ไปจะคอยตามดูว่า สิ่งที่นายกประกาศสิทธิ์ลงมาเมื่อวาน
จะได้รับการขานรับจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหน
เรื่องนี้ต้องให้กำลังใจนายกครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
เรื่องใหญ่แต่เมื่อวานท่านบอกว่าจะให้ได้กวาดล้างจาก แปดหมื่นล้านบาทเหลือศูนย์บาท

ก็อย่างน้อยตั้งธงไว้ก่อน คืออย่างน้อยให้สัญญาณจากนายกเนี่ยเอาจริงเอาจัง ถ้านายกเอาจริงผมเชื่อว่าโดยกลไกแล้วมันน่าจะดีขึ้นนะไม่ต้องถึง เออ ครับ
หรอกมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าอย่างน้อยตั้งเป้าไว้ก่อน ตั้งเป้าไว้ก่อน ครับ ครับ ขอบคุณคุณสุภาพนะฮะเมื่อวานท่านพูดติดตลกเยอะในงานเนี่ย
แต่จริงจังหลายเรื่องนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องจริงจังกันต่อไปนะครับ